ขอพรไหว้พระเอาเลิกเอาชัยกันก่อนดีกว่า
ใครอยากจะมีสุขภาพดีอยากจะสมหวังอยากจะมีโชคมีลาบ
คุณผู้ชมพนมมือไว้ค่ะตั้งจิตอธิษฐาน
แล้วก็ไปที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองพร้อมกันเลยสาธุสาธุ
ไปกันนะคะเสริมความเป็นสิริมงคลด้วยการกราบไหว้ขอพร
สมเด็จพระศรีเมืองทองค่ะ
เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่พุทธลักษณะสวยงามนะคะ
หล่อด้วยทองเหลืองปิดทองคำแท้ทั้งองค์เลย
นี่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพบูชาค่ะ
อยู่ที่วัดต้นสนตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
นู่นเลยนะคะหรือว่าตั้งแต่พุทธศักราช
ไม่ควรภูมิมากเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะชาวบ้านก็เลยนิยมมากราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบกันเยอะแยะเลยนะคะ
แต่สำหรับใครที่อยากจะขอพรเรื่องสุขภาพ
ก็สามารถที่จะขอพรบูชาหัวใจสมเด็จพระศรีเมืองทองได้นะคะ
เป็นการขอพรเรื่องสุขภาพ
ให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ขออย่าให้เป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับใจทั้งหมดเลย
ขอให้เจอคนใจดีเจอแต่สิ่งดีนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของการมาขอพรเนี่ยค่ะ

อย่าได้เป็นโรคหัวใจและเป็นคนใจดี

เป็นแบบคีย์เวิร์ดสำหรับการมาขอพรหัวใจนะคะ
ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะก็ยังมีจุดให้ขอพรกันอีกด้วยนะคะ
กับหลวงพ่อดำค่ะ
ชาวบ้านเขาเล่าต่อต่อกันมาเลยนะคะว่า
มาขอโชคขอลาบกับหลวงพ่อดำนี้ได้ ค่ะ
คือขอโชคแล้วไงอธิษฐานขอพรกันไป
แล้วก็จะมีการตักไข่

คือตักขึ้นมาแล้วดูลักษณะก็จะเป็นเหมือนคล้ายลูกปิงปอง
ที่จะมีตัวเลขติดอยู่

ใช่เป็นลูกปิงปองแต่เขาเรียกว่าตักไข่ไง

มีตัวเลขก็คือเหมือนว่าให้ดูว่าเราเสี่ยงได้เลขอะไร

ใช่อันนี้ก็อย่าไปคิดมากมายอะไร

วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ใกล้แล้วด้วย
มีหน้าคุณชนะเนี่ยคิดมาตลอดเลย
เอาอย่างนี้ถ้าคุณชนะอยากจะได้เลขว่าคุณเนี่ยจะโชคเป็นอย่างไรนะ

ถือว่าเอาข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมเป็นช่วงแรกนะคะ

ขอพรสมเด็จพระศรีเมืองทององค์ใหญ่
แล้วก็ขอพรกันได้ที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ
เอาเป็นว่าไปที่วัดนี้ผมไม่อยากให้งมงายแล้วกัน
ก็เป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าถ้าไปแล้วอย่าพลาดที่จะไปตักไข่ครับ
ก็เป็นการไปเสี่ยงโชคไงขอโชคขอลาบ
นี่แหละครับเป็นเรื่องของการเข้าวัดเข้าวาไปทำบงทำบุญ
มองให้เป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับไปเสริมบารมีสิริมงคลกันไป